ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะก็ต้องเตือนคนที่ต้องทำงานที่สูงทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะ
หนุ่มช่างไฟฟ้าวัย สามสิบสาม ปีเขาปีนขึ้นศาลาวัดจะไปต่อสายไฟ แล้วปรากฏว่าพลาดโดนไฟฟ้าช็อตได้รับบาดเจ็บค่ะ
เพราะดีนะคะไม่ถึงชีวิต คนที่ถูกไฟฟ้าช็อตเนี่ยคุณผู้ชมมองคือดูขึ้นไปนะ
คนที่กำลังปีนขึ้นไปคือเจ้าหน้าที่คนโดนช็อตเนี่ยอยู่ข้างบนที่นอนอยู่
อันนี้มีเพื่อนอยู่ด้วยใช่นอนอยู่บนนั่งร้านสูงกว่าแปดเมตรในสาราหลวงพ่อใหญ่
วัดท่าซุงในอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คนเจ็บก็คือนายสุรพงษ์จารุภูมิก
อายุสามสิบสามปีนะคะเพื่อนร่วมงานเนี่ยให้เขานอนหมดเรี่ยวแรงเนี่ย
อยู่บนแผ่นเหล็กที่พาดบนนั่งร้านสูงกว่าแปดเมตรรอการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องปีนขึ้นไปเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือนำตัวของนายสุรพงษ์ลงมา
นาทีก็เอาลงมาได้ค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยนายสุรพงศ์อยู่ในสภาพอิดโรยเลย
เพราะว่าต้องนอนรอเจ้าหน้าที่เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะค่ะ
เขายังพอมีสติอยู่นะเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้อาการของเขาก็คือปวดเมื่อยตามข้อตามกระดูก
พยาบาลซึ่งรอให้ความช่วยเหลืออยู่ก็ให้น้ำเกลือแล้วก็เอาไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลวังน้ำเขียวนะคะ
ถามนายวัลลบเคาะกิ่งเพื่อนร่วมงานที่ทำงานอยู่ด้านล่างเนี่ยก็เป็นคนทำหน้าที่ส่งแผ่นฝ้ายเพื่อนแหละ
เล่าว่าทุกคนขึ้นไปทำงานข้างบนกันหมดช่วงเกิดเหตุอยู่อยู่ได้ยินเสียงคนตะโกนมาบอกไฟดูด
เขาเลยรีบวิ่งไปตัดไฟที่เบรกเกอร์ก่อนเลยอันดับแรก
แล้วนายสุรพงศ์เนี่ยปกติก่อนขึ้นไปเขาจะตัดไฟด้านล่างก่อนทุกครั้ง
แต่ครั้งนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ได้ตัดไฟด้านล่างค่ะแล้วก็ปีนขึ้นไปทำงานเลย
เขางงเหมือนกันนะว่าทำไมเพื่อนไม่ทำแต่พอเห็นนายสุรพงศ์ถูกไฟฟ้าช็อตและไม่เสียชีวิต
ได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อยเนี่ยเขาบอกว่า น่าจะเป็นบุญบรมีของหลวงพ่อใหญ่ละมั้ง
ที่คอยปกปักรักษาอยู่ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยทำงานถวายองค์หลวงพ่อใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ในศาลาที่ว่าเนี่ยแหละค่ะ
สาราเห็นนะเขาโครงก็มีความสวยงามมากนะแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อใหญ่ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ